เมื่อสาวสวยโดนฆ่าหันศพแยกชิ้นส่วนถึงเจ็ดชิ้นด้วยกัน
แล้วเอาไปฝังบริเวณต่อหม้อใต้ทางด่วนฉลองรัฐนะครับ
คนก่อเหตุก็คือคนที่อยู่ด้านหลังคุณมิ้น ค่ะ
แล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือผู้หญิงด้านหลังผมครับ
น้องพินเธอคนนี้ฮะ อายุสามสิบปี ค่ะ
ถูกคนก่อเหตุอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งคบหากันความสัมพันธ์เป็นแบบกิ๊กนะฮะ
เพราะข้อมูลบอกว่าฝ่ายชายเองก็มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว
แล้วคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วเมื่อวานที่เล่ากันไป
แล้วก็มีการพาไปชี้จุดว่าคุณฝังอวัยวะชิ้นส่วนเขาไว้ตรงไหน

เหตุการณ์คดีสะเทือนขวัญฆ่าหันศพนางสาวอรนันนราธรหรือว่าคุณพิน
หรือว่าน้องพินอายุสามสิบปีภายในที่พักแห่งหนึ่ง
ลักษณะเป็นเหมือนกับคอนโดมิเนียมแต่ว่าก็มีให้เช่ารายวันด้วยเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่สำโรงเหนือที่สมุทรปราการ
และนี่คือจุดที่เขาเอาชิ้นส่วนศพมาฝังเอาไว้
เหตุผลเพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน
แล้วต่อหม้อตรงนี้ถ้าขับรถผ่านไม่สังเกต
มันดูเป็นที่ลับตาคนก็จะไม่ได้เป็นที่กระตกกระตากมากนัก
คุณผู้ชมครับฝังอำพรางตรงนี้
เขาก่อเหตุเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ที่ทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายน้อง
จนกระทั่งฆ่าน้องตายในวันที่ยี่สิบแปด
หลังจากนั้นนอนกับศพหนึ่งคืนนะฮะ
คุณดูพฤติกรรมเขานะ ยี่สิบเก้า เริ่มชำแหละ
แล้วสามสิบเอาชิ้นส่วนต่างๆใส่ถุงแล้วเอามาฝัง
ก่อนที่จะถูกจับได้ในที่สุดนะฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็คุมตัวไป
ย้อนกลับไปในวินาทีตอนที่เจ้าหน้าที่รู้ว่าเขาคือคนที่ก่อเหตุ
เนื่องจากแม่บ้านเนี่ยแจ้งทางการให้ได้ทราบ
บุกเข้าไปที่ห้องพักซึ่งเจ้าตัวก็นั่งอยู่ในห้อง

เดี๋ยวให้คุณมิ้นคุณผู้ชมได้ดูวินาทีตอนบุกเข้าไปจับกลุ่ม
ตอนแรกนึกว่าเขาจะมีท่าทีขัดขืนต่อสู้
ที่ไหนได้เป็นแบบนี้ฮะ
อะโอเคเอาเอาอีกเรื่อง เมื่อกี้คุณฟังไม่ผิดนะฮะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผู้ต้องหาเนี่ยเขาสารภาพนะครับ

เมื่อวานนี้รองผู้การสมุทรปราการลงพื้นที่นำทีมด้วยตัวเอง
นั่งอยู่ตรงนี้ใส่เสื้อแขนกุดสีดำเนี่ยคือตัวของนายดอนผู้ต้องหา
ดอนเนี่ยสารภาพแล้วเดี๋ยวคุณดูสีหน้าเขานะ
จะมีบางจังหวะที่เขามียิ้มให้กับทางตำรวจด้วยนะฮะ

ยิ้มเสร็จแล้วแล้วเขาถามด้วยก่อนที่ผมจะสารภาพทั้งหมด

พูดง่ายๆผมจะสารภาพทั้งหมดแต่ขอถามอย่างหนึ่ง

หมายถึงว่าทำไมบุกจับผมได้เร็วจังเลยอะ
แล้วคือมาเปิดประตูรับด้วยเห็นไหมครับเมื่อกี้หน้าที่โผล่มานั่นน่ะ ค่ะ
อ้าว นี่คือวินาทีตอนที่ไปบุกจับกุมตัวในดอน
ผู้ต้องหาฆ่าโหดกิ๊กสาวคือน้องพินแล้วก็ชำแหละศพ
แยกชิ้นส่วนเป็นเจ็ดชิ้นก่อนนำไปฝัง
โอ้โหไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะฮะ

นายชาญวิทย์หรือว่านายดอนอายุ สามสิบห้า ปีเนี่ย
เมื่อถูกคุมตัวเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ก็พาไปชี้จุด

เจ้าหน้าที่ก็มีการขุดชิ้นส่วนขึ้นมา
จนกระทั่ง ปฏิติประต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด
วันนี้ครับตำรวจเนี่ยก็นำตัวในดอนออกจากห้องคุมขัง
ไปห้องสอบที่ชั้นสามโรงพักคือสำโรงเหนือนะฮะ
ปรากฏว่าระหว่างนำตัวในดอนผู้ต้องหาฆ่าหันศพโหดสะเทือนขวัญเนี่ย
ระหว่างที่เดินขึ้นไปเราสังเกตสีหน้าเขา
คุณมิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหน้าเขาตั้งแต่วันที่ไปบุกจับ
จนกระทั่งเมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้

หน้าเดิมหมดเลยไม่ได้มีสีหน้าสลดใดๆนะฮะ
แล้วไม่มีใครมาเยี่ยมเขาด้วยตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ

เพราะจังหวะนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมด้านขวาของจอ
ขยายภาพนี้ให้เต็มจอได้เลยครับ
นี่คือบรรยากาศตอนที่อยู่ในห้องสอบนะฮะ

เขาถามว่ายังไงรู้ไหมถามกลับ ถามว่า
นที่บ้านหรือว่าแฟนคนนี้ครับ นี่คือเขารับแล้วฮะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วด้วยก่อนหน้านั้นครับ คือเนี่ยแล้วสีหน้าเขาเรียบเฉยมากแล้วคุณดูขวดน้ำนั่นนะครับก่อนหน้านี้คือหยิบมาจิบแล้วเมื่อ โอ้โฮ
เอาชายเสื้อเช็ดปากคือให้ให้คำให้คำตอบทุกอย่างแบบชิลๆนิ่ง

เขาเตรียมเตรียมใจมาแล้วหรือเปล่า

สีหน้านี่เรียบเฉยน้ำเสียงนี่ก็คือนิ่งเลย

เล่าไปสักพักรู้สึกว่าเออมันอาจจะ

คบหาดูใจกับผู้ตายมาได้ประมาณปีกว่าเกือบสองปี

เนื่องจากว่าเคยทำอาชีพเป็นเซลล์ขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน
ตั้งแต่ปี หกสาม เลยรู้จักกัน
แล้วก็มักจะมาเปิดห้องพักรายวันอยู่ที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ

ล่าสุดที่มาด้วยกันก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน

หลังจากนั้นครับก็มีทะเลาะกัน
แล้วก็ลงมือฆ่าโหดก่อนจะหั่นศพ
ดอนสารภาพว่าทำเองคนเดียวทั้งหมด
ปมเหตุตอนแรกบอกว่าหึงหวง
แต่คุณเชื่อไหมฮะตอนที่เขาให้การ

ทั้งรัก ทั้งแค้น ทั้งหลง หลายอารมณ์

ว่าผมกับเธอคบกันเป็นแฟน

ไม่รับไม่อ่านไม่ตอบ

ก็นั่นแหละครับแต่ฝ่ายชายก็คือในดอนบอกว่า
ผมเนี่ยเปิดกับทุกคนว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนผม
ดูย้อนแย้งไหมครับ คุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกัน
ทีนี้นายดอนก็เล่าต่อไปว่า
คือหลังจากที่มันมีหลากหลายอารมณ์
ก็เลยคิดว่าเออคงจะไปไม่รอดแล้ว
คุณฟังตรงนี้ดีๆนะครับ จังหวะนี้ที่เขาพูด
เขาบอกเลยว่าผมประเมินดูแล้ว

ประเมินแล้วประเมินแล้วคงไม่รอดสิ้นปีนี้

ผมเตรียมจะบอกแม่ให้รู้เรื่องทั้งหมดวันที่สามตุลา

บอกทั้งหมดให้แม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
แต่สุดท้ายมาเกมเพราะโดนจับซะก่อน
ในห้องสอบก็ถามเหมือนกันว่าทำไมเร็วจัง
ถามเป็นอีกอีกครั้งเป็นครั้งที่สองครับ
ดอนบอกว่าที่ผ่านมาเขาเป็นสายเปย์ดูแลฝ่ายหญิงเองทั้งหมดนะฮะ
สาเหตุที่ลงมือไปก็อย่างที่บอกว่ามันมาจากหลากหลายความรู้สึก

แล้วก็โกรธฝ่ายหญิงเหมือนจะตีตัวออกห่าง

น้องพินก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยคนหนึ่งเลยนะฮะ
ก็เลยกลัวทะเลาะกันบ่อย
วันนั้นพอทะเลาะกัน เขาบอกว่าเขาใช้มีดแทงเข้าไป
จุดที่แทงคือที่คอพอน้องสิ้นใจแล้วก็กระหน่ำแทงซ้ำ
ตอนนั้นน้องพินมีมีมีการขัดขืนไหมสู้ไหม
น้องพิมไม่ทันได้สู้ครับไม่ทันได้ป้องกันตัวด้วยคุณ
ก็คือเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็หมดสติเสียชีวิตไปเลย
น้องพินนั่งกดโทรศัพท์อยู่จะป้องกันตัวได้ยังไงฮะ

คือโดนจิ้มเข้ามาที่คอแล้วหลังจากนั้นก็
นั่นแหละครับก็กลายเป็นเหตุการณ์หั่นศพสยอง

สาเหตุเพราะว่า หึงหวงใช่ไหม หรือว่าเปิดแบบคบกันแบบลับๆอะใช่ไหม ผมมาเปิดแต่เขาอะรับ มันมันหลายอย่างพี่มันมันคือมันเป็นด้านอารมณ์อะ มัน มันมันมันไม่ใช่แค่ว่าหึงหวงแค้เขาเขาเขาเขาไม่เปิด ด้านอารมณ์ต่อ เนื่อง

แล้วใช้อาวุธอะไรครับ มีดอย่างเดียวเลย มีดสั้นๆปลายแหลมแค่นี้แหละ แล้วครั้งแรกแทง มีดครับ มีดปลายแหลมมีดสั้น ๆประมาณนี้
ที่คอครับ

ช่วงสายวันนี้ครับรองผบตรครับ

แล้วสอบตัวในดอนด้วยตัวเองนะครับ
หลายคนมีคำถามว่าที่เขาพูดแบบนั้นน้ำเสียงแบบนั้นหน้าตาแบบนั้น
เขามีปัญหาทางจิตหรือเปล่าคือฆ่าคนแบบไม่สะทกสถานเลยเนี่ย
โจ๊กบอกว่าคุยแล้วเขาสภาพจิตใจปกติครับ

ที่ลงมือก่อเหตุคือความหึงหวงนี่นะฮะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้
แล้วในดอนยังรับสารภาพว่าพยายามฆ่ามาหลายรอบแต่ไม่ได้โอกาส
ถึงขั้นว่าจะเอาพลั่วที่เตรียมไว้ขุดดินเอาไว้ฆ่าแต่ไม่สบโอกาสสักที
ก็เลยเปลี่ยนอุปกรณ์มาเป็นมีดและปลายแหลมเล่มเล็กฮะ
มูลเหตุจูงใจก็เกิดจากการหึงหวงนะครับนะ
เนื่องจากฝ่ายผู้หญิงอาจจะตีตนออกห่าง
นะครับนะแล้วก็ใช้เวลาในการฆ่าเนี่ยนะตั้งแต่คืนยี่สิบแปดนะครับ
แล้วก็หั่นศพยี่สิบเก้าตั้งแต่สิบโมงจนถึงค่ำนะครับ
แล้วก็วันที่ สามสิบ ก็เคลื่อนย้าย ชิ้นส่วนของศพนะครับไปฝังไว้ ใต้ทางด่วน
ตัวผู้ต้องหาให้การรับสาภาพทั้งหมดนะครับนะซึ่งในการดำเนินคดีก็ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับ
คือสภาพจิตใจเขาปกติหนึ่งข้อแรกเนี่ยไม่ได้เป็นโรคจิตแน่นอน

ที่มีการตาเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ
อันนี้คือสภาพจิตใจปกติจริงใช่ไหมคะ
นั่นแหละฮะแล้วคุณดูจังหวะนี้นะครับที่บิ๊กโจ๊ก ยืนคุยแบบใกล้ชิด
โน้มตัวลงไปด้วยนักข่าวของเราจับภาพอีกด้านหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะฮะวินาทีนี้คือวันนี้ในดอนเนี่ยแทบไม่พูดอะไรอีกแล้วครับ
หลังจากที่เมื่อวานให้ข้อมูลไปเต็มที่เลย
วันนี้นั่งนิ่งแล้วบางจังหวะมีเสียงสะอื้น
หายใจฟึดฟัดแล้วเหมือนร้องไห้ด้วย ลองดูฮะ เราใช้คำว่าพลั้งมือหรือว่าตั้งใจครับพี่พี่ชาตรีครับ
ทำไมเราถึงเราถึงต้องต้องต้องลงมือ
แซนด์วิชเราอยากจะพูดอโหสิกรรมหรือว่า

นั่นคือเสียงลมหายใจของเขาที่หายใจฟึดฟัดแรงนะฮะ
เหมือนถอนหายใจแล้วก็เหมือนกับมีน้ำตาคลอ
ที่เขาบอกว่าพลั้งมือฆ่าเมื่อวันก่อนนั้น

เพราะมันดูจะย้อนแย้งกับข้อมูลที่ตำรวจได้เพิ่มเติมว่า
เจ้าตัวบอกว่าวางแผนเตรียมการล่วงหน้ากว่า สาม เดือน
คิดที่จะฆ่าคือกะว่ายังไงปีนี้คงไม่รอดกันแน่ความสัมพันธ์
แล้วมีการขุดหลุมรอเอาไว้ก่อนที่จะเตรียมเอามาฝัง

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปตรวจสอบต่อนะฮะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ กันยายน
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราไปไล่เรียงดูเหตุการณ์กันเลย
เริ่มจาก ยี่สิบแปด กันยายน สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่ นาที
วงจรปิดจับภาพในดอนนะคะ
กับน้องพินลงรถมาด้วยกัน
เข้าของสะพายกระเป๋าโน้ตบุ๊กแล้วเดินขึ้นคอนโดที่เกิดเหตุ
ยืนรอลิฟต์ขึ้นห้องพักที่จองเอาไว้
เขาบอกว่าเป็นคอนโดเช่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนะคะ
จนสองทุ่มค่ะนายดอนแล้วก็น้องพินทะเลาะกัน

ฝ่ายชายเลยอาศัยจังหวะที่น้องพินนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่

เอามีดแทงเข้าคอจนน้องล้มฟุบไปเลย

กระหน่ำแทงร่างน้องอีกรัวเจ็ดถึงแปดแผล

ดอนกลับบ้านที่รามอินทราเพื่อไปนอนพักค่ะ
มาอีกวันหนึ่งยี่สิบเก้ากันยายนดอนกลับมาที่ห้องอีกครั้ง
พร้อมอุปกรณ์การหั่นศพแล้วเริ่มลงมือหั่นศพน้องพินอย่างใจเย็นตั้งแต่
สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มสิบชั่วโมงนะคะ เริ่มหั่นจากแขนแล้วก็ขาก่อน
จากนั้นก็หั่นส่วนอื่นๆรวมทั้งหมดเจ็ดชิ้นแล้วพอหั่นเสร็จแล้วที่เราบอกว่าเขาอยู่กับ
ศพหนึ่งคืน ไม่ได้อยู่กับศพแบบเป็นร่างสามสิบสองนะคะ ครับ
อยู่กับศพเจ็ดชิ้นค่ะ สามสิบกันยายนบ่ายโมงสิบสามนาที
กล้องวงจรปิดจับภาพดอนเดินลงบันไดถือกระเป๋าสีดำไปเก็บที่รถภาพนี้ค่ะ
แล้วพอออกไปดูที่ลานจอดรถบ่ายโมงสิบเก้านาทีดอนเดินวนรอบรถของตัวเอง
ด้วยท่าทางกระวนกระวาย วนไปวนมาแล้วหลังจากนั้นถึงกลับเข้าไปที่คอนโดนะคะ
แล้ววงจรปิดที่หน้าลิฟต์ตอนสองทุ่มสิบนาทีจะเห็นเลยว่าดอนเนี่ย
ออกมาจากลิฟต์โดยมือซ้ายถือถุงดำมือขวาแบกถุงดำอีกถุง
ซึ่งคาดว่าถุงดำทั้งสองถุงนี้ก็คือร่างของน้องพินนั่นแหละ
เพื่อเอาไปใส่ท้ายรถเก๋งสักพักหนึ่งจะเห็นเลยว่า
อนขับรถผ่านถนนสุขุมวิทย์เพื่อจะเอาร่างของน้องพินไปฝังไว้ใต้ทางด่วนฉลองรัฐนะคะ
อยู่ที่ริมถนนประเสริฐมนูกิจอย่างที่เขาบอกไปว่ามันใกล้ที่พักนั้นรถขับไปแล้วนะคะ
ใกล้กับบ้านเขาที่รามอินทรา ถูกต้องค่ะหลักฐานชิ้นใหม่เลยนะฮะเนี่ย
กล้องวงจรปิดไล่เรียงเหตุการณ์ให้เราดูทั้งหมดนะคะ
ของที่เขาไปโยนทิ้งคลองที่บอกไปอะของของน้องพินอะ
แล้วก็อาวุธสังหารทั้งมีดและเลื่อยทุกอย่างอยู่ที่คลองใกล้หมู่บ้านที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีวงจรปิดที่บ้านพักในดอนย่านรามอินทา
จับภาพดอนขับรถกลับเข้าบ้านดูนะคะ
ขับรถกลับเข้ามาในบ้านเพื่อนอนกับภรรยาเหมือนกับทุกวัน
ทั้งที่เพิ่งจะฆ่าหันศพคนแล้วเอาของไปทิ้งเนี่ยนะฮะ

นอนหลับเหรอครับเนี่ยยังนอนหลับอีกเหรอ
ก็นอนกับศพเจ็ดชิ้นก็นอนหลับมาแล้วอะค่ะ
ฆ่าเสร็จก็กลับบ้านมานอนหลับอีกรอบนึงแล้วด้วยเหมือนกัน
ตุลาคมแปดโมงสิบเก้านาทีค่ะ
อนขับรถเก๋งออกจากบ้านแต่เช้าเพราะจะรีบเอารถไปทำความสะอาด
ก่อนจะกลับไปที่คอนโดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งสิบโมงตำรวจสพสำรงเหนือได้รับแจ้งจาก
บุคคลสำคัญที่ต้องบอกว่าโอ้โหขอบคุณเขาจริง
แม่บ้านที่คอนโดที่เขาแจ้งบอกว่ามันมีความผิดปกติ
เพราะว่าไม่เห็นพินมาสามวันแล้วมันแปลกมากเพราะปกติจะต้องมาด้วยกัน

จังหวะนั้นดอนขับรถย้อนกลับมาที่ห้องนะคะ

แล้วก็ยอมรับสารภาพทุกอย่างอย่างที่เราได้ฟังไปเมื่อตอนต้น
กันยายนเจ็ดโมงยี่สิบนาที
น้องโพสต์ตามหาคนถ่ายแบบรีวิวห้างใหญ่ใจกลางเมืองนะคะ
ทำบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม
อดคล้องกับกล้องวงจรปิด สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่นาทีวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ

ที่เห็นว่าลงมากับรถด้วยกันกับนายดอนอะ
แต่หลังจากนั้น สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปแล้ว
น้องพินก็ไม่มีลมหายใจอีกต่อไปแล้วค่ะ

สำหรับเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญในครั้งนี้
คือแม่บ้านเนี่ยต้องยอมรับว่ามีไหวพลิบแล้วก็ช่างสังเกตมาก
คือแม่บ้านบอกว่าเขาสังเกตเห็นแล้ว

แต่ทำไมหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมเห็นเข้าออกมีแค่ในดอนเพียงคนเดียวนะฮะ อืม
เริ่มเอะใจเริ่มเอะใจนะครับ
แล้วปรากฏว่าห้องพักห้องข้างๆของน้องพินเนี่ย

เปิดห้องผิดไปเข้า ห้องของน้องพิน อืม

ในวันที่น้องพินถูกฆ่าชำแหละหันศพแล้วเอาร่างไปฝังดินแล้ว
แม่บ้านเลยบอกว่าพอเปิดเข้าไปกลิ่นคลาวเลือดมันคละคลุ้งมาก

แล้วมีรอยคราบเลือดก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วงเช้าหนึ่งตุลาคม

ก็เจอในดอนนั่งอยู่ในห้อง

ท่าทีปกติไม่ได้มีการขัดขืนใดๆ
มีหนำซ้ำยังถามด้วยว่าผมถามนิดหนึ่งได้ไหม

ไปตรวจสอบที่คอนโดจุดเกิดเหตุครับ

เนื่องจากว่าทางเจ้าของคอนโดเนี่ยไม่อนุญาตให้พนักงาน
ความดูแลให้ข้อมูลอีกแล้ว
เพราะให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็กระทบต่อคอนโดเหมือนกัน
ความเชื่อมั่นต่าง อันนี้เราก็เข้าใจในมุมของทางเจ้าของเขา
ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ตามต่อทางคดีกับทางตำรวจ
ในระหว่างนี้เราไปคุยกับร้านอาหารตามสั่ง
แถวแถวบริเวณจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับได้ข้อมูลจากเจ้าของร้าน
ร้านหนึ่งบอกว่า เห็นในดอนเนี่ยเข้ามาสั่งอาหารกิน
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด แล้วสั่งเมนูอะไรรู้ไหมครับคุณ
เมนูอะไรคะ กะเพราหมูชิ้นใส่ถั่วฝักยาว
วันนั้นท่าทีปกติไม่ได้ดูมีพิรุษแต่กินไม่หมด
ตอนไปเก็บจานนี่เหลือเยอะเต็มจานเลย ถัดมาอีกวันคือ
ถ้าเรียบเรียงเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันคือเขาทะเลาะและลงมือฆ่าน้อง
วันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมฮะและ ยี่สิบเก้า ถึงเริ่มชำแหละศพ วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย
ช่วงเวลาเดิมเลยช่วงบ่ายสั่งข้าวผัดเหลือเต็มจาน
แล้วเขาพูดว่าไม่ใช่แม่ค้าทำไม่อร่อยนะแต่ผมกินไม่ลง
แม่ค้าบอกว่าสังเกตเห็นแล้ววันนี้ท่าทีเครียดเมื่อวันก่อน
ยังดูเฉยๆแต่ วันนี้คือเครียดชัดเจนผ่านไปสักพัก เขาถามขึ้นมาครับ ค่ะ
พี่เคยเป็นไหมเครียดแล้วกินอะไรไม่ลงอะ ถามแม่ค้าพี่เคยเป็นไหม อืม
พูดกึ่งติดตลก แล้วก็เดินออกจากร้านไปลองฟังครับอืม
ลูกค้าจรลูกค้าประจำแต่รู้ก็เพียงว่าคือเขาไม่ใช่คนอยู่แถวนี้ประจำนะ

ดูเป็นคนแบบสะอาดสะอ้านแต่งตัวดูดีนะ

ไม่ได้ดูแบบอะไรที่แบบพูดคุยกับเราเขาก็แบบว่า
เขาก็พูดคุยเหมือนเราอย่างนี้

เขาก็คุยกับเราแบบมองเหมือนเราคุยกันอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเขาด้วย

คือคนเราสมัยนี้พูดตรง รู้หน้าไม่รู้ใจ

หน้าซื่อไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่าโหดและหั่นศพคนแบบนี้นะฮะ

หลังจากที่ในดอนเนี่ยเอาชิ้นส่วนศพเจ็ดชิ้นใส่รถไปฝัง

ก่อนจะตื่นเช้าแล้วเอารถไปล้างทำความสะอาด
ไปดูในรถโอ้โหที่วางเท้าด้านหน้าฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับ

อันนี้เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนเลยว่าเพิ่งล้างรถมาแน่นอน
เวลาล้างรถมาเนี่ยเขาจะวางกระดาษสีน้ำตาลเอาไว้ให้

ตรงกับที่ได้มาเลยว่าเขาไปล้างรถตอนเช้าจริงนะคะ

ส่วนเบาะหลังค่ะมีเสื้อโปโลหนึ่งตัวกางเกงขายาวหนึ่งตัว
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องพร้อมซิมการ์ด
หลังรถสิคะมีเลื่อยไฟฟ้าหนึ่งเครื่อง
เลื่อยยังอยู่นะคะเลื่อยไฟฟ้าหนึ่งเครื่อง

อุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์แล้วก็สเปรย์ดับกลิ่นหนึ่งกระป๋องค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บเป็นหลักฐานทางคดีไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วก็ให้ในดอนมาชี้รถคันเกิดเหตุ
ทีนี้พอในดอนเดินมาเห็นนักข่าวมาดักรอทำข่าว
ตำรวจก็เลยต้องรีบพาในดอนกลับเข้าสภไปก่อน
ไปดูปฏิบัติการค้นหาอาวุธสังหารกันหน่อย
จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราให้ดูภาพบรรยากาศสดกันอะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาลงไปดำไปงมหาค่ะว่า
สินของน้องพินทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กใช่ไหม
แล้วก็อาวุธสังหารเนี่ยที่ในดอนเอามาโยนทิ้งไว้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ดำลงไปหาตรงนี้เรียกว่าคลองบางขวดนะคะ
อยู่ห่างจากจุดฝังศพหนึ่งร้อยเมตรก็อยู่เรียบด่วนรามอินทรานี่แหละถนนน่ะ
ประมาณหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะที่เจ้าหน้าที่ดำงมอยู่ตรงนั้นอะ
ขออภัยเหลือสองอย่างที่ไม่เจอคือขวานกับมีด

เพราะว่าตอนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วด้วยเที่ยงคืน
ก็เลยต้องมีการยุติการค้นหาก่อน เจอทั้งหมด ครับ
ถ้าเอาเป็นสิ่งของเนี่ยคือเจอสองชิ้นสามชิ้นส่วน
มือถือแล้วก็เลื่อยนะคะที่ใช้หั่นศพ
กระทั่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอีกหกชั่วโมง
การงมค้นหาจนบ่ายสามโมงครึ่งก็เจอมีดกับขวาน
ตามคำให้การของนายดอนทุกอย่างที่บอกว่ามีดเอาแทงคอน้อง
ส่วนขวานเนี่ยสับกระดูกหลังจากเลื่อยชิ้นส่วนของน้องไม่ขาดค่ะ
และจากการตรวจสอบแชทของนายดอนกับน้องพิน
มีการลบข้อความที่พูดคุยกันทิ้งด้วย
เดี๋ยวต้องมีการเตรียมนำส่งกู้ข้อมูลคืนก่อนนะคะ
เพราะในนั้นอาจจะมีหลักฐานสำคัญก็ได้ที่ถูกในดอนทำลายทิ้งไป
ก็ยังคงต้องค้นหาตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ในระหว่างนี้ครับ ชะตากรรมของนายดอนเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าครับไม่ได้มีญาติมาเยี่ยมนะฮะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงเย็นครับผู้ชายคนนี้เป็นลุงของนายดอน
ลุงของฝั่งคนก่อเหตุเดินทางไปที่โรงพัก
ลุงบอกว่าหลานเนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงมาก่อนนะ
ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวหัวรุนแรงนะครับ
แล้วลุงก็ไม่รู้มาก่อนว่าหลานมีปัญหาอะไรกับผู้หญิง
ช่วงเกือบปีที่ผ่านมาหลานเนี่ยไปลงทุนเล่นหุ้น
แล้วขาดทุนเป็นล้านหมดตัวอาจจะเป็นความเครียดที่สะสมหรือเปล่า
ลุงรู้แค่เรื่องนี้ เรื่องอื่นๆความเครียดอื่นลุงไม่รู้ครับ ค่ะ
ลุงครับด้วยความเคารพตกลงแล้วเรื่องของครอบครัว
เรื่องของแฟนเรื่องของผู้หญิงอีกคนนี้ยังไงครับเนี่ย
ลุงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือทางครอบครัวฝั่งของนายดอน
ไม่มีใครรู้เรื่องของน้องพินผู้ตายมาก่อนนะฮะ
ไม่รู้ว่าดอนกับน้องพินคบหาดูใจกัน
เพราะว่าตัวของดอนเองก็แต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงอีกคนนึง
ได้ประมาณสักห้าปีแต่ยังไม่ได้มีลูกด้วยกันครับ
แล้วตัวของดอนเองปกติก็คืออยู่บ้านเดียวกันกับเมีย
อยู่กับพี่ชายแล้วก็แม่อายุ หกสิบสาม
ตอนนี้แม่ของนายดอนบอกตรงนะเครียดมากครับ
ส่วนพ่อเนี่ยเขาตายไปตั้งแต่ ดอนยังเล็กๆเลยลุงว่าแบบนี้ฮะ
ทราบนะผมคงไม่กล้าพามั้งนะฮะเพราะว่า เขา เขามีเมียอยู่แล้วฮะ อืม ซึ่งภรรยาก็อยู่ที่บ้านนั้นบ้านพี่ชายนะ ใช่ใช่น่าจะ
ที่นั่น ไม่มีไม่มี มีลูกไหมคะ แสดงว่า ครอบครัวก็ไม่ทราบเลยที่เขาไปคบหาผู้หญิงคนนี้ แอบแต่ว่ายืนยันว่าที่ไม่ทราบ
อันนี้ผมไม่ทราบนะไม่เจอกันนะบอกแล้วสามสี่ปีแล้วไม่เจอ อืม
คุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลจากคุณลุงนะฮะ
และจนถึงตอนนี้ สองทุ่มสามสิบสี่ นาทีครับ
ดูบรรยากาศล่าสุดตำรวจยังคงคุมตัวในดอนเนี่ย
สอบสวนอยู่ที่สภ.สำโรงเหนือนะฮะ

เมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งจะให้พักกินข้าว
ทีมข่าวสังเกตเห็นในดอนจนถึงตอนนี้

เหมือน ไม่มี อะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย ไม่แสดงอารมณ์
นี่คือแสดงว่าตั้งแต่วันที่ไปคุมตัววันที่ไปชี้จุดสอบสวน
แล้วก็วันนี้คุมตัวไปอีกแล้วก็มาสอบอีกเนี่ย
หน้าเดิมนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ
คราวนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อกี้เล่าว่าได้คุยกับลุงใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นนักข่าวของเราเนี่ยเดินทางไปที่บ้านของนายดอน
ไปเจอกับพี่ชาย พี่ ชายในดอนเนี่ยยืนยันว่าไม่มีใครรู้เรื่องว่า ค่ะ
อ้าวน้องชายคบกับผู้หญิงอีกคนชื่อน้องพินเหรอเนี่ย
คือไม่เคยบอกไม่เคยปรึกษาเลย แล้วน้องชายเนี่ย
กลับมานอนที่บ้านแบบที่ไม่มีใครสังเกตว่าเป็นพิรุธเลย
รู้อีกทีก็คืออ้าวมันเกิดเหตุการณ์ฆ่าสยองสะเทือนขวัญแบบนี้เหรอเนี่ย
เอาจริงนะตอนนี้นะฮะพี่ชายบอกไม่ใช่แค่แม่ที่เครียดนะ
เมียของในดอนเองก็ถึงขั้นช็อกครับ
ค่ะ ใช้คำว่าถึงขั้นช็อกฮะ กลับบ้านของเธอไปแล้วพี่ชายบอกฮะ
แล้วแล้วแฟนเขาอีกคนนึงอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่แหละ
กลับไปบ้านพ่อ อ๋อไปบ้านพ่อแล้ว
ผู้หญิงเนี่ยรู้ไหมพี่ว่ามีคนนี้ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย
ก็ไม่ได้ปรึกษาพี่เขานอนนี่ไหมฮะเขานอนนี่ฮะ อ๋อ
แล้วตอนที่เขาออกไปอะพี่ เขาได้กลับมานี่บ้างไหมช่วงยี่สิบเก้าอะไรเงี้ย
เห็นว่า ก็กลับมาทุกวัน อ๋อกลับมาทุกวันเลยอ๋อยี่แปดก็กลับมาพี่
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวของฝั่งผู้ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นแม่ เมีย พี่ชาย
ลุงทุกคนต่างช็อกและอึ้งฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้
เบื้องต้นวันพรุ่งนี้ครับทางด้านของครอบครัวเหยื่อฮะ
พ่อของน้องพินก็จะไปรับร่างของลูกสาวที่นิติเวช
พยาบาลตำรวจเพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วเดี๋ยวคุณรอฟังเรื่องราวของน้องพินนะยิ่งน่าสงสารเข้าไปใหญ่
ส่วนทางคดีตำรวจแจ้งเบื้องต้นฟังข้อหาให้ดีนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และลอบฝังซ่อนเร้นย้าย
หรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตาย
อันนี้เป็นข้อหาที่แจ้งดำเนินคดีกับตัวของนายดอน
ไม่ได้มีเลยนะเรื่องข้อยกเว้นอาการทางจิตใด
เพราะตำรวจยืนยันว่าจิตใจปกตินะฮะ
ค่ะแต่ตอนนี้คนที่จิตใจสลายคงหนีไม่พ้นพ่อของน้องพินนะคะ

คุณพ่อกำลังมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมารับศพน้องพินนะคะ

แต่ว่ามีอะไรก็โทรคุยไลน์คุยกับลูกสาวตลอดนั่นแหละ
คุณรู้ไหมน้องเสียวันที่ยี่สิบแปดกันยายนใช่ไหมคะ
ยี่สิบเจ็ดกันยายนวันเกิดน้องพินนะคะ

น้องเพิ่งผ่านวันเกิดมาได้แค่วันเดียวแล้วก็ต้องมาตายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะพ่อบอกว่าพ่อคือปกติในกลุ่มไลน์ครอบครัวเนี่ย
ทุกคนก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพินไม่ตอบกลับ
แต่คิดว่าเออสงสัยลูกคงยุ่งอยู่แล้วมั้ง
เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะสุขสันต์วันเกิดแล้วก็โพสต์รูปคู่กัน
พิงก็ไม่ตอบกลับค่ะก็รู้สึกแปลกใจ
แต่คิดว่าเออลูกทำงานยุ่งแหละจนกระทั่งยี่สิบแปดกันยายน
เพื่อนน้องพินโทรมาบอกพ่อหนูติดต่อพินไม่ได้พินได้ติดต่อพ่อบ้างไหม
แล้ววันที่ใจสลายที่สุดของพ่อและแม่ก็มาถึงหนึ่งตุลาคม
พ่อได้รับโทรศัพท์จากตำรวจบอกว่าคุณพ่อครับ ลูกสาวคุณพ่อถูกฆ่าหันศพเสียชีวิตแล้วครับ
พ่อถามเลยว่าลูกพ่อผิดอะไรอะทำไมทำกับลูกพ่อขนาดนี้
ถ้าลูกพ่อรู้ว่าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วลูกพ่อก็คงไม่ไปยุ่งกับคุณหรอก
เนี่ยค่ะภาพคู่กันพ่อลูกนะคะ สุดท้ายแล้วน้องพินก็ไม่ได้กลับไปฉลองวันเกิดกับที่บ้านอีกต่อไปแล้วเลยนะคะ
แล้วครอบครัวน้องพินก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอน้องอีกแล้วด้วยค่ะ